คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้ปิดท้ายกันด้วยเรื่องใสกันหน่อยค่ะ

ยศาสตร์ล้วนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าจะพาไปนอนแช่น้ำว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดกินข้าวเหนียวดำทำให้อยู่ยงคงกระพัน

ต้องไปดูนะคะที่สำนักเขาอ้อหรือว่าตักศิลามหาเวทในตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
บรรดาผู้ที่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์อยู่ยงคงกระพันทั้งชายแล้วก็หญิงรวมแล้วเนี่ยกว่าเจ็ดร้อยคนเลยนะ
เข้ามาร่วมพิธีกรรมของสำนักเขาอ้อเนี่ยค่ะกินข้าวเหนียวดำที่หุงด้วยน้ำว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดแล้วก็มีการปลุกเสกตามพิธีกรรมเชื่อว่าจะทำให้อยู่ยงคงกระพันนะคะ
ผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีพระอาจารย์ภายในโบสถ์ป้อนข้าวเหนียวดำให้กิน ส่วนผู้หญิงก็ต้องมารอหน้าโบสถ์ละค่ะรอรับข้าวเหนียวที่หน้าต่างโบสถ์
นำว่าหนึ่งร้อยแปดชนิดได้แค่สิบสองคนเท่านั้น
เดี๋ยวนะของเรามีคนเคยไปลงใช่ไหม

อย่างที่บอกว่าคนที่ลงไปได้เนี่ยมีแค่สิบสองคนเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าต้องใช้เวลาตามพิธีกรรมก็คือสามวันสามคืนในการแช่
เอาซะเปื่อยเลยอะส่วนใครที่ไม่ได้ลงอ่างแช่น้ำว่านก็ไม่เป็นไร
เขามีบริการนวดน้ำมันว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดดื่มน้ำว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดอีกเหมือนกัน
ก็ประสิทธิภาพอาจจะลดหลั่นกันไปนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าพิธีกรรมแช่น้ำว่านนี้นะ

หรือว่ามีใครที่เคยมีประสบการณ์
ลงไปแช่ไปนวดหรือไปดื่มอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาถามพี่ทิเป้

แช่มาแล้วเป็นอย่างไร

เดี๋ยวอดใจรอครู่เดียวนะคะ